ขอบคุณไลน์ที่ส่งกันมาหลายคนให้กำลังใจพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะ
ก็ยังส่งกันมาได้นะคะแล้วก็เกาะติดกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ

มาดูกันต่อนะคะกับงานนี้ค่ะ
ใกล้เข้ามาทุกทีนะคะสำหรับงานวิวารอบสองของคุณเจนี่เทียนโพ

ซึ่งได้วันแล้วนะคะก็สิบเก้าตุลาคมอย่าบอกใครนะ
ตุลาก็คือวุ้นเส้นค่ะตื่นเต้นไม่แพ้กันเพื่อนเจ้าสาว
เพราะว่าเขาก็จัดเต็มโดยเฉพาะชุดเนี่ยค่ะ

แล้วก็วุ้นเส้นบอกว่าเป็นธีมเรียบง่ายสบายสวยเก๋
เรียบหรูดูแพง ตามเจ้าสาวเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนเขาเรียกอะไรชุดของเจ้าสาวจะสวยขนาดไหนตอนนี้

ถูกต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะไปอัปเดตกับคุณวุ้นเส้นเลยค่ะ

แล้วก็เริ่มมีแบบให้เพื่อนไปลองชุดเจ้าสาวแล้ว
ก็สวยค่ะเจนสุดาตัดสวยมาก
แล้วก็เป็นหลายคนอาจจะนึกไม่ออกอะค่ะ
คิดว่าพวกเราจะใส่ยังไงคือเป็นแบบที่แบบแปลกตามากค่ะ
อุ๊ยทำไมไม่ดูวันนั้น

ตามตามคอนเซ็ปต์ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาอยากได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นสีฉูดฉาดอะไรมากเป็นสีคลาสสิกเท่
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามันก็โหนับเวลาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ล็อกคิว
พอลล่าก็ต้องจองตัวเครื่องบินบินกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทุกอย่างเพื่อนก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะให้เกิดขึ้นเร็ว
ค่ะอย่างที่บอกเรื่องดีกรีความหวานนะคะโอ้ไม่

คือยิ่งช่วงนี้นะลงรูปถี่ลงรูปรัว
ตลอดจนกระทั่งเพื่อนต้องกระซิบบอกว่าเธอเบาหน่อย
ไปเจอกันเนี่ยก็ไปจะสวีทกันอยู่สองคนนะคะ

แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนฮือฮาค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณคริสหอวันและคุณเจนนี่ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะมีภาพงานวันเกิดนะคะของดีไซเนอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ยืนเป็นคู่คือเจนี่มิกกี้
เขาบอกว่าวุ้นเส้นเนี่ยไปขั้นหรือเปล่า
เพราะว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมันเหมือนจะไม่ลงรอย

ไม่แน่ใจไปฟังคุณวุ้นเส้นเลยค่ะ
ไม่ได้ยืนขั้นกลางมันยืนตรงนั้นพอดี
คือมันก็เหมือนกับเพื่อนไปเจอกันแล้วก็คริสเขาไปแป๊บเดียวค่ะ
เขามีธุระต่อเขาก็เลยมาแบบแว๊บถ่ายรูปแล้วเขาก็ไป
แต่ว่าไม่ได้เป็นการแบบเฮ้ยยืนขั้นอะไรใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือปกติมากใครยืนตรงไหนก็ตรงนั้น
มันหวานมากจริงมันหวานจนต้องแบบบอกว่าเบาหน่อย
แบบว่าอิจฉาอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเขาคือ ตัวติดกันมาก
แล้วก็ไม่มีครั้งไหนที่เห็นเจนนี่แล้วไม่เห็นมิกกี้

ก็เลยคิดว่าเขาคงดูแลกันดีแล้วก็เกิดมาเพื่อกันและกันจริง
เราก็ลงรูปไปเพราะว่าเห็นแบบเหมือนที่เราเซลฟี่กับพวกนานา
แล้วก็ข้างหลังก็คือเขาไม่ได้สนใจเพื่อนว่าจะทำอะไรกันอยู่
เขาก็นั่งสวีทกันไปข้างหลังทุกคนก็แบบเออประจานนิดนึงว่า
ช่วยแบบสนใจเพื่อนด้วยไม่ได้สนใจกันเองอะไรอย่างนี้
รูปนั้นเชื่อว่าหลายคนคงเห็นแล้วในอินสตราแกรมนะคะ
เพื่อนเนี่ยถ่ายรูปกันอยู่แต่ว่าเจนนี่กับมิกกี้ก็จุ๊บเอยกันอยู่ข้างหลัง
ใช่นะคะไปฟังทางฝั่งคริสดีกว่า
พาดพิงเหมือนกันสำหรับคริสหอวังนะคะ
ก็หลายครั้งแล้วสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ดูท่าว่าจะไม่จบสักที
มาคราวนี้ไม่รู้คริสหอวังจะตอบยังไง

ต่อไปนี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อย่างที่คริสเคยบอกมาอย่าไปทำอะไรให้มัน
รู้สึกว่ามันเกร็งเพราะคริสสงสารเพื่อนคริสเพื่อนคนอื่นอื่น
เวลาเขาไปอีเวนต์เขาต้องมานั่งตอบคำถาม

ต่อไปนี้มีคริสก็มีไม่มีก็ไม่มีแค่นั้นเลย
แล้วก็ไม่ต้องไปไฮไลท์ว่าแบบอุ๊ยจะไปงานแต่งงานเขาหรือเปล่านั่นนี่นู่น
คือคนเขากำลังจะมีความสุขเราไปโฟกัสที่เขามีความสุข
ยูจะมาสนใจทำไมว่าแขกคืออะไร
ในส่วนนั้นเดี๋ยวให้คริสสนใจของคริสเอง
คริสถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็คือไม่มีการเลิกคบทั้งชีวิตยังไม่เคยเลิกคบใคร
วันนี้พวกพี่อาจจะสนิทกับเพื่อนที่อยู่ที่ทำงาน
ไม่ได้แปลว่าพี่เลิกคบเพื่อนที่พี่คบมาตอนเรียนมหาลัย

แล้วคริสก็อยากจะเจอหน้าพี่แบบที่คริสล่าเริงแจ่มใสตลอด
วันนี้ขอให้จบเลยนะคะคริสไม่ค่อยพูดซีเรียสเท่าไหร่
วันนี้หนูเจอพี่หนูไปพูดซีเรียสเลยแล้วให้มันจบไปเลย